ป่าต้นน้ำของจังหวัดน่านลดลงอย่างต่อเนื่อง

หนึ่งในนั้นเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายที่ไม่จริงจังของเจ้าหน้าที่รัฐ
ติดตามเรื่องนี้ได้จากคุณสรอัตรวิรังสีอรุณค่ะ
ผมว่าวันนี้เนี่ยปัญหาที่อ้างความยากจน
ผมไม่เห็นหรอกว่าคนเราเนี่ยจะอดตาย ถ้าไม่ทำลายป่า

ขณะที่คุณมีแรงทำงานได้เนี่ยรายวันวันสามร้อยนี่อดตายไหม

ระบุถึงสาเหตุที่ทำให้พื้นที่ป่าต้นแม่น้ำน่านลดลงอย่างต่อเนื่อง
ส่วนหนึ่งเกิดจากปัญหาพื้นที่เพาะปลูกไม่เพียงพอต่อจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
ทำให้ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา เกิดการบุกรุกเพื่อปลูกพืชเกษตรเชิงพาณิชย์ที่ให้ผลตอบแทนในระยะสั้นอย่างข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
ประกอบกับราคาข้าวโพดที่สูงขึ้น
จึงเป็นแรงจูงใจที่ทำให้ชาวบ้านยอมฝ่าฝืนกฎหมาย
เพื่อเข้าไปขยายพื้นที่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ
และเขตอุทยานแห่งชาติจนกลายสภาพเป็นเขาหัวโล้น
จำนวนกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น ไร่
ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้องไม่สามารถบังคับใช้กฎหมายได้อย่างจริงจัง
เนื่องจากชาวบ้านอ้างสิทธิ์ความยากจน

รัฐบาลในขณะนั้นออกมติคณะรัฐมนตรี
ให้ละเว้นการจับกุมผู้บุกรุกป่า
โดยให้ใช้คำว่าการรอพิสูจน์สิทธิ์
แต่จนถึงปัจจุบันสามารถพิสูจน์สิทธิ์ได้เพียงไม่กี่รายเท่านั้น
วันนี้ความยากจนนายยากจนกับนายทุนเนี่ย

นายโลภนายไม่พอเพียงพวกนี้ล่ะ

แต่เราก็ ละเลยกฎหมายละเลยการปฏิบัติหน้าที่

คือไม่อยู่กับบนความจริง

แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันหายนะอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ย

ถ้าเรายอมวันนี้นะครับ ถ้าเราไม่แก้ไขวันนี้

ซึ่งที่ผ่านมามีหลายหน่วยงานของภาครัฐและภาคเอกชน

โดยหลักๆเป็นของบริษัทปตท.
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย

แต่ต้องพบกับความล้มเหลวเกือบทั้งหมด
เนื่องจากปลูกแล้วไม่มีคนดูแล
ทำให้ชาวบ้านกลับมารื้อถอนทำลาย

ถ้าเราไปรวบรวมผลของ

เป้าหมายที่ปลูกของหน่วยงานต่างๆ

จากการวัดใช้วิธีวัดที่มี
คุณภาพทางเทคโนโลยีลงมานะครับ

ในการหยุดยั้งการขยายพื้นที่ป่าใหม่

และพื้นที่ทำกินของชาวบ้านในแต่ละพื้นที่
ซึ่งต้องเรียกผู้นำชุมชน นายอำเภอ

ทางดาวเทียม หากพบว่ามีการ
บุกรุกเข้าไปเกินกว่าที่กำหนดไว้

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน